คุณผู้ชมเตือนไว้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟ
ระวังนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
หลอดไฟปรากฏว่าโดนไฟช็อตเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ดูสิทางกู้ภัยมูลนิธิจตุรธรรมประทีพานทองเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟช็อตหมดสติคืออาการสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยมีกู้ชีพโรงพยาบาลพานทอง
ก็ไปเจอร่างของผู้ตายก็คือนายบัวแลไทยสงศ์อายุหกสิบปี
แต่ปรากฏว่าในบัวเสียชีวิตไปแล้ว
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะก็คือนางเนียนวงสุนทรบอกให้ฟังบอกว่าตอนนั้น
ตัวภรรยาล้างจานอยู่หลังบ้านสามีก็กำลังเปลี่ยนหลอดไฟ
แล้วก็กำลังจะใส่หลอดไฟหลอดใหม่ยังไม่ได้ทันได้ใส่เลยค่ะ
ได้ยินเสียงสามีร้องโอ๊ยมาดังเลย
หลังจากนั้นสามีก็ร่วงร่วงหล่นไปที่พื้น
แล้วมือเนี่ยยังกำสายไฟอยู่เลย
ทีนี้ตอนภรรยาวิ่งมาเจอเนี่ยนะคะรีบปิดสวิตช์ไฟ
แล้วก็ตะโกนหาคนช่วยเพราะว่าตอนนั้นภรรยาตกใจ
ได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ ล้างจานอยู่หลังบ้าน

บอกว่าภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะ

บอกว่าเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
พอรีบมาดูเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านมาถึงมาดูปรากฏว่า
ตอนนั้นเนี่ยร่างของ

แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนบ้านเขาคาดการณ์
เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์เซฟตี้
ก็คงโดนไฟช็อตทำให้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
แต่ว่ากู้ภัยก็จะส่งศพไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ